สุพรรณบุรีนะคะมีเหตุการณ์อดีตทหารพรานค่ะ
ถูกกลุ่มชายชะกันมากกว่า ยี่สิบ คน
รุมทำร้ายร่างกายนะคะที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งอดีตทหารพรานไปรับแฟนเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านนั้นนะคะ
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
และไม่เคยรู้จักชายทั้งยี่สิบกว่าคนที่มารุมทำร้ายร่างกายตัวเอง
เขาก็ยังสงสัยจนปัจจุบันนี้นะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
นายถิตินัทเทวาพิทักษ์อายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เป็นอดีตทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด
ปฏิบัติหน้าที่นะคะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่าถูกชายชะกันมากกว่า ยี่สิบ คน
รุมที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในตำบลโพพระยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตามร่างกายมีบาดแผลเต็มไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
เขาเล่าเหตุการณ์แบบนี้นะบอกว่าขับรถไปรับแฟนเป็นพนักงานที่ร้านนี่แหละ
แล้วก็ไปเจอว่ามีกลุ่มชายชะกัน สามสิบถึงสี่สิบ คนคือมากันเยอะเลยนะยืนอยู่ที่หน้าร้าน

จากนั้นเดินเข้าไปรอแฟนนะคะในร้านสะดวกซื้อ
และสังเกตเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชายยืนอยู่ในร้านสะดวกซื้ออีกประมาณ หกถึงเจ็ด คน

จู่มีชายชะกันสามคนเดินมาล็อกแขนไว้นะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล

แล้วก็พยายามดึงตัวออกมาที่นอกร้าน
แต่ตัวอดีตทหารพรานเนี่ยขัดขืน

ตะโกนบอกให้ไปยืนรออยู่ที่หน้าร้าน
เพราะกำลังเคลียร์ปัญหากับพนักงานในร้านคนหนึ่ง
ก็เลยเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
ก็เลยยอมเดินออกไปแต่โดยดีกลัวจะไปมีเรื่อง

หลังจากนั้นนะคะมีชายคนหนึ่งจำได้ว่า

วักมือเรียกมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม

อ้าวยิ้มแบบนี้ก็เดินเข้าไปหาสิคะ
แต่ว่าสุดท้ายผู้ชายคนนี้ที่ยิ้มให้น่ะ
ชกเข้าที่ใบหน้าแต่หลบทัน
แล้วต่อยสวนไปอีกหนึ่งทีเป็นการป้องกันตัว
เท่านั้นแหละค่ะชายที่ยืนอยู่หน้าร้านกว่า

รุมทำร้ายร่างกายอดีตทหารพราน
และหลังจากนั้นมีชายอีกคนหนึ่งที่อ้างว่า
เป็นอบตมากระชากคอเสื้อ
บอกให้กราบเท้าแล้วจะปล่อยตัว
หลังจากนั้นนะคะเขาไม่ได้กราบเท้านะ
เขาก็ปล่อยตัวไปซึ่งหลังจากเกิดเหตุ

คนที่บอกว่าเป็นอบตคนนี้เข้ามากระชากคอเสื้อผม

ถ้าไม่งั้นจะไม่ได้ออกจากตรงนี้
พอทั้งหมดนี้ครับสี่สิบห้าสิบคนเนี่ยเป็นลูกน้องเขา
แต่ตำรวจก็กันผมไว้ให้ครับให้ผมอยู่แต่ในเซเว่น
ผมก็จึงแจ้งไปที่สพเมืองสุพรรณ
แล้วก็มีเจ้าที่สายตรวจมาสามนายครับ
มามารับตัวไปแล้วก็คุ้มกันไป
คุ้มกันออกจากตรงนั้นนะครับไปที่สพเมือง
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่งไปตรวจร่างกาย
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานก็คือการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะคะ
บอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็เลยเรียกตัวกลุ่มชายชะกัน
ซึ่งอยู่ในกล้องเนี่ยสามคนหนึ่งในนั้นเป็นสมาชิกอบต.
คนนี้มาสอบปากคำนะคะเบื้องต้นให้การภาคเศษอ้างว่า
ไม่ได้ร่วมเข้าไปทำร้ายร่างกายนายถิตินัทผู้เสียหาย
เบื้องต้นน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกัน
ตำรวจก็จะเร่งขยายผลติดตามตัวกลุ่มชายชะกันที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีต่อไปค่ะซึ่งก็มีประมาณสามสิบคนนะคะ